ส่วนเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อนะคะ
หลังจากอดีตนายทหารจังหวัดราชบุรีตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
เจ้าตัวก็เล่าบอกว่าขณะที่หมอกำลังช่วยชีวิตเนี่ย
เขารู้สึกได้ว่าเขาเดินทางไปอีกดินแดนหนึ่งที่เต็มไปด้วยถ้ำมรกฏ
และยังเห็นแม่ชีเดินจงกลมกันอยู่ด้วยนะคะ
เชื่อว่าที่ฟื้นขึ้นมาได้เป็นเพราะว่าผลบุญจากการทำความดี
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับร้อยตรีชิดนุเชษฐ์ทัพเดโชกิจหรือจ่าโสอายุ หกสิบสี่ ปี อดีตนายทหารมณฑลทหารบกที่ สิบหก อำเภอเมืองราชบุรีที่ตายแล้วฟื้นนั้นส่วนหนึ่งลูกสาวเชื่อว่ามาจากหลวงพ่อโสธรสิ่งศักดิ์สิ

โดนบันดาลให้ผู้เป็นพ่อได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
หลังเป็นลมหมดสติไปเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์วันนั้นทางครอบครัวยังจำได้แม่น
ถึงทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับจาโส
และจ่าโสเองก็ยังคงจำได้แม่นว่าช่วงเวลาที่หายไปนั้น
เขาไปอยู่อีกดินแดนที่สวยงามราวกับสวงสวรรค์

โดยวันนั้นตรงกับวันอาทิตย์ราวเก้าโมงเช้า
จาโซได้ออกกำลังกายโดยวิ่งที่ลู่วิ่ง
จากนั้นก็ไปขุดดินที่ท่อระบายน้ำบริเวณหลังบ้าน
แต่ขุดได้แค่สองครั้งก็รู้สึกหน้ามืด
ตะโกนเรียกบอกภรรยาว่าจะเป็นลมขอน้ำดื่มหน่อย
และพยายามเดินไปนั่งพักตรงบันไดหลังบ้าน
จากนั้นก็หมดสติภาพก็ตัดไป
จาโสเล่าว่าขณะที่วูบหมดสติไปนั้น
เห็นภาพตัวเองค่อยลอยเคลื่อนไปอยู่อีกโลกหนึ่ง

ซึ่งถ้ำดังกล่าวก็เป็นสีมรกฏ
ส่องแสงสว่างวิบวับงดงาม

ก็ได้ยินเสียงลูกหลานและภรรยาเรียกชื่อ
จึงทำให้หลุดจากพวังภาพฝันในครั้งแรก
ขณะนั้นก็เห็นข้างหลังของแม่ชีที่นับถือ

ส่วนตัวเองก็ค่อยลอยตามแม่ชีที่เดินจงกลม
ก่อนที่จะได้ยินเสียงของภรรยาและลูกเรียกชื่อ
และตื่นขึ้นมาราวสี่โมงเย็น
ซึ่งขณะนั้นมาทราบภายหลังจากภรรยาว่า

ก็มาช่วงวันเกิดวันที่สิบแปดตุลาเนี่ยเป็นวันเกิดผม

แม่ชีนึกถึงผมพอดี แม่ชีก็ตอบว่าอย่างนั้น
ผมว่าเหมือนมาเตือนแบบให้เราได้ไปเห็นไปรับรู้
แล้วก็ให้มาบอกกับผู้คนแบบนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะ
ผมคือคิดแล้วทำไมผมต้องไปเจอแบบนั้น
อันนี้ไปเจอในลักษณะอย่างนี้ทุกคนก็บอกว่าดีนะ
ที่เราไปเห็นสิ่งดีไปเห็นแม่ชีอย่างนี้
สีขาวผมก็เลยคิดในทางที่ดี
ก็จะได้บอกต่อบอกว่า บุญบาปมันมีจริง อะไรอย่างนี้
จากนั้นทีมข่าวได้เดินทางไปที่วัดเขาช้างมงคลวนารามอำเภอปากท่อ
เพื่อไปพบกับแม่ชีแก้วซึ่งเป็นแม่ชีที่จาโสเห็นภาพในฝัน
แต่แม่ชีก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์และเปิดเผยตัวตน

โดยแม่ชีตอบเพียงว่าการตายและฟื้นนั้นในทางธรรมเป็นไปไม่ได้
คนเราถ้าตายแล้วก็คือตายไม่มีใครที่จะฟื้นขึ้นมา
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นกับจ่าโสนั้นเป็นการตายแค่ชั่วขณะ

ซึ่งจิตที่ว่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถตรวจพบได้ด้วยเครื่องมือทางการแพทย์
เมื่อจิตยังไม่ดับประกอบกับผลบุญที่ทำไว้ยังมีอยู่
จึงทำให้จ่าโสฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง
ขณะที่จาโสก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
เป็นเพราะว่าเป็นคนชอบถือศีลปฏิบัติธรรม
การตายและฟื้นจึงน่าจะมาจากอานิสงส์จากการทำความดี
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงอยากให้นำเหตุการณ์ที่ได้ประสบพบเจอในฝัน
มาเล่าให้คนรุ่นหลังฟังเพื่อเป็นวิทยาธาร
ว่ากรรมดีกรรมชั่วนั้นมีจริง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน